มาดูเรื่องสุนัขกับคนกันหน่อย
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านมีคำถาม
และอยากรู้ว่าถ้าเราถูกสุนัขกัด
แล้วทรัพย์สินเราบางส่วนเสียหายไป
เราสามารถเรียกร้องจากใครได้บ้าง
ได้ค่ะ แจ้งความก็ได้คือ อันดับแรกที่ต้องเรียกร้อง ได้ใช่ไหมอ่า
แต่ถ้าเรียกร้องจากเจ้าของสุนัขไม่ได้ก็ไปเรียกร้องกับตำรวจได้เลยนะคะ อืม
เพราะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นคุณทรายเนี่ยเขาโพสต์ไว้ในกระทู้เล่าเรื่องให้ฟังว่าเธอถูกสุนัขกัด ครับ
แล้วตอนแรกเจ้าของก็บอกว่าจะรับผิดชอบ
พอไปโรงพยาบาลมาบอกว่าค่ารักษาเท่านี้เท่านี้เจ้าของก็บอกว่าเฮ้ยทำไมแพงจัง

ไม่รู้แหละจะเท่าไหร่ไม่รู้ขอจ่ายสามพันแล้วกันมีจ่าย แค่สามพัน

ฟ้องค่ะได้มาแสนหนึ่งเลยค่ะ
หลังจากที่เกิดเรื่องนี้นะคะ คนที่เข้ามาอ่านกระทู้นี้แล้วเนี่ยโอ้โหคือฮาเลยบอกว่า เฮ้ย คือหมากัดโทรศัพท์ตกแตกได้ตั้งแสนหนึ่งเลยเหรอ มันเกิดอะไรกันขึ้น
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีติดต่อไปที่คุณทรายนะโทรไปหาเธอเลยบอกว่าไหนเล่าให้ฟังหน่อยซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เธอก็เล่าคร่าวๆเนี่ยแหละค่ะว่าก็ถูกหมากัดอะตอนนั้นเดินเดินผ่านหน้าบ้านอยู่ที่ภูเก็ตนะคะเหตุการณ์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะ
เดินออกจากบ้านตัวเองไปร้านอาหารตามสั่งระหว่างทางผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่งเป็นร้านขายของและอะไหล่รถ
เจ้าของบ้านหลังนั้นผูกสุนัขพันธ์ไทยผสมบางแก้วสองตัวไว้กับเสาหน้าบ้าน
วันนั้นเธอเดินไปแล้วก็คุยโทรศัพท์ไปด้วย ไม่ทันสังเกตเห็นสุนัข ครับ
พอเดินไปถึงตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยสุนัขก็พุ่งกระโจนมากัดขาเธอทันที
เธอก็เลยตกลงไปในท่อระบายน้ำค่ะก็ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือให้คนที่อยู่ในระแวกนั้นมาช่วย
ซึ่งคนที่มาช่วยก็คือเจ้าของเจ้าของสุนัข บอกว่าให้รีบไปหาหมอซะนะ ถ้ามีค่าใช้จ่ายอะไรเดี๋ยวรับผิดชอบให้
เธอก็ไปหาหมอค่ะหาหมอเสร็จก็ติดต่อไปหาเจ้าของสุนัขปรากฏว่าเจ้าของบ่ายเบียงค่ะ
บอกแค่ว่าทำไมค่ารักษามันถึงแพงแบบนี้ทำไมไม่ไปอนามัยล่ะแล้วก็พูดบอกว่าเอาเถอะ
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดจะเท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละขอจ่ายสามพันละกันนะถ้าอยากได้มากกว่านี้ไปแจ้งความเอาละกัน
เธอก็เลยเนี่ยเนี่ยรอยเขี้ยวหมานะคะรอยเขี้ยวที่โดนกัด เธอก็เลยตัดสินใจแจ้งความเลยฟ้องศาลเลย
แล้วสารก็ตัดสินให้เธอชนะค่ะ ซึ่งเจ้าของต้องจ่ายเงินกว่า หนึ่งแสนบาทเลย ครับ
พูดเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยแม่เราก็เลยบอกว่าเนี่ยค่าใช้จ่ายตอนนี้มันประมาณนี้นะอะไรเงี้ย
แต่คือเราก็ไม่กะว่าเขาจ่ายหมดอยู่แล้วเพราะรู้ว่ามันมันมันสูงอะไรเงี้ย
เขาก็เขาก็บอกว่าเออเขาไม่ขอดูนะคะว่าเท่าไหร่เขาก็บอกว่า อืมงั้นคงไม่ขอจ่ายนะอะไรเงี้ย
เออคือเขาอาจจะจ่ายให้ได้มากสุดคือสองสามพันเขาก็ด่าว่าทำไมเป็นเอกชนล่ะ
ทำไมไม่ไปอนามัยแถวๆบ้านเขาบอกว่าก็ต้องจ่ายเองถ้าอยากให้มากกว่านี้ก็ไปแจ้งความเอาอะไรเงี้ย
เราก็ไปปรึกษาที่บ้านที่มันบอกว่าฟ้องไปเลยไม่เป็นไรได้ไม่ได้ก็คืออีกเรื่องนึง
แต่คืออยากให้แบบเลื่อนถึงศาลอะไรอย่างเงี้ย อีกรอบนึงศาลเขาก็เลยนัดตัดสินตัดตัดสินคดี ก็ได้มาแสนกว่าบาท
ซึ่งทุกคนก็คงสงสัยไปตามๆกันว่าหมากัดโทรศัพท์ตกแตก ได้เงินเนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกร้อยสามสิบหก บาทเลยหรือ ครับ

คุณซายอธิบายให้ฟังนะคะว่าจริงเงินแสนกว่าบาทเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องโทรศัพท์หน้าจอแตกอย่างเดียว
แต่มันคือค่าชดเชยของค่ารักษาพยาบาลสามหมื่นกว่าบาทค่าล้างแผลทำแผลครั้งละหกร้อยถึงแปดร้อยบาททุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน
แล้วก็ค่าเสียเวลาและค่าที่เธอไม่สามารถไปทำงานตามปกติได้
ก็เหมารวมกันไปทั้งหมดคำนวณออกมาแล้วได้จำนวนนี้ค่ะ
คุณซายบอกว่าจริงแล้วสิ่งที่เธอและครอบครัวต้องการคืออยากฟังคำขอโทษนะ
และความสำนึกผิดจากเจ้าของสุนัข
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยได้ยินคำว่าขอโทษแม้แต่ครั้งเดียวเลยค่ะ
บอกว่าอยากฝากเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ให้แก่คนเลี้ยงสุนัขคนอื่นด้วยนะคะ
อย่าคิดว่าจะไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะคะ
แทนที่จะจ่ายในจำนวนน้อย โดนเข้าไปแสนหนึ่งก็น่าจะจุกอยู่